ดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

โดยคำแนะนำจากหมอที่บอกไปเมื่อวานว่า
ใครตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด
ต้องเข้ารักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลอย่างเดียว
ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลทั่วไป
หรือโรงพยาบาลสนาม
แต่ว่าในทางปฏิบัติและความเป็นจริงเนี่ย
มันจะเกิดกรณีว่าหาเตียงหาโรงพยาบาลได้ทันทีไม่ได้
ฉะนั้นเมื่อหาให้ทุกรายไม่ได้
มันก็จะต้องเกิดสภาวะที่ว่า
เราต้องรอเตียงรอโรงพยาบาล
ถามว่าจะต้องรอที่ไหนล่ะครับ

เมื่อจำเป็นต้องรอที่บ้าน
เราจะต้องปฏิบัติตัวยังไง
อันนี้หมายถึงว่าคนที่ต้องรอที่บ้านหรือรอผลการตรวจเชื้อ
ลองฟังคำตอบที่หามาให้ครับ
เอาเรื่องของการกินยารักษาอาการก่อน
ได้ข้อมูลมาจากแพทย์หญิงสมรส ลิ้มมหาคุณ
เป็นแพทย์ชำนาญการด้านโรคติดเชื้อ
โรงพยาบาลสมิติเวช สุขุมวิท
ท่านให้คำแนะนำอย่างนี้ครับ
ตอนนี้มีคนไข้ที่มีผลว่าติดโควิดเยอะมาก
แต่ช่วงวันแรกเนี่ยอาจจะไม่มีเตียงรองรับพอ
หลายคนอาจจะต้องกักตัวอยู่ที่บ้านเพื่อรอฟังผลตรวจ
แล้วถ้าจำเป็นจะต้องยารักทานยารักษา ก็คือยาลดไข้และกินยาตามอาการเช่น
เช่นถ้าไอก็กินยาแก้ไอ
ถ้ามีน้ำมูกมากก็กินยาลดน้ำมูก
แต่ที่สำคัญคือต้องดื่มน้ำเยอะ
ดื่มน้ำเยอะนี่หมอบอกว่าอย่างน้อยเนี่ยสามลิตรต่อวัน
หรือใครจะทานวิตามินซี เพิ่มภูมิต้านทานด้วยก็ได้
คุณหมอบอกว่าจากการทำงานกับผู้ป่วยที่ได้รับผลกระทบการระบาดรอบนี้
ระยะวันที่สี่วันที่ห้าถึงวันที่สี่ถึงวันที่ห้า
ผู้ป่วยจะมีไข้ปวดตัว ก็ควรรีบโทรมาแจ้งโรงพยาบาล
ส่วนคนที่มีอาการหนัก จะมีไข้สูง จะปวดเมื่อยตัว จะหายใจติดขัด
หายใจแล้วรู้สึกว่ามันเจ็บแน่นหน้าอก มีอาการไอเยอะมากขึ้น
อันนี้คืออาการที่จะต้องรีบไปโรงพยาบาล
นั่นคือช่วงของการรอรอผลตรวจ ทีนี้ ในกรณีต้องกักตัวที่บ้านรอเตียง ควรจะทำตัวยังไง
อันนี้ฟังคำแนะนำคำชี้แนะ จากคุณหมอนิพนธ์ จิริยศิลป์ คุณหมอนิพนธ์นี่เป็นอายุรแพทย์ระบบทางเดินหายใจ โรงพยาบาลนครธน ท่านบอกอย่างนี้

ก่อนที่คนอื่นจะเข้าใช้ต่อ

อาหารเนี่ยควรมีการจัดชุดแยกให้ผู้ป่วยนำเข้าไปกินในห้องพักเพียงคนเดียว
ทานเสร็จแล้ว ควรจะล้างภาชนะ ควรใส่ถุงมือ และนำภาชนะจุ่มล้างในน้ำร้อน ก่อนที่จะใช้น้ำยาทำความสะอาดล้างตามปกติ

เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ชากาแฟ ที่สำคัญควรงดสูบบุหรี่
เพราะว่าถ้ายิ่งสูบก็จะทำให้ระบบการทำงานปอดมันแย่มากขึ้น
อันนี้อันนี้คำแนะนำในช่วงที่รักษาตัวอยู่บ้าน
อันนี้คือกรณีที่ต้องรอเตียงรอโรงพยาบาล
แต่ว่าย้ำอีกทีนึงว่าดีที่สุดเนี่ย

ติดเชื้อต้องไปอยู่โรงพยาบาลเลยครับ
ซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุข ก็ได้ทำงานบูรณาการกันทุดสุดสุดฝีมือ
เพื่อจะบริหารจัดการหาเตียงหาโรงพยาบาลให้ได้อย่างเร็วที่สุด
ทีนี้คำถามก็คือว่าถ้าจำเป็นต้องไปนอนอยู่โรงพยาบาลสนาม
จะต้องทำยังไงอันนี้ไม่ต้องทำยังไงเลยครับ
เขาให้ไปนอนโรงพยาบาลสนามก็ต้องไปครับ
สภาวะอย่างนี้เนี่ย ต้องเอาความปลอดภัยในชีวิตเอาไว้ก่อน
ต้องเห็นแก่ส่วนรวมก่อน เห็นแก่ส่วนรวมก็คือว่าไม่ดื้อ
เขาให้ทำอะไรก็ต้องทำอย่าดื้อกับหมออย่างที่ว่านั่นแหละ
ความสะดวกสบายเนี่ยเอาไว้ทีหลัง
อยากให้เห็นภาพนึกภาพในหลายประเทศ เคยตามข่าวใช่ไหมครับ
มีคนของเขาติดเชื้อ ติดกันมาก ไปโรงพยาบาลก็ไม่มีโรงพยาบาลจะรักษา
ไม่มีเตียงให้นอนหมอพยาบาลก็ไม่พอ เตียงสนามก็ยังไม่มีเลยครับ
ของเราเนี่ยมันดีกว่าเขาเยอะคนเหล่านั้นต้องใช้ชีวิตที่ติดเชื้อ
ตามเวรตามกรรม จนกระทั่งตายจากกันไป
ทีนี้บ้านเราเนี่ยยังดีกว่าประเทศเหล่านั้นเยอะมาก
ฉะนั้นใครที่เป็นผู้ป่วยผู้ติดเชื้ออย่าเรื่องมาก
อย่าไปเบ่ง อย่ากลาง อย่าทำให้หมอพยาบาลเขาลำบากใจ
เท่าที่เป็นอยู่เนี่ยเขาก็ทำงานหนักกันมากอยู่แล้ว
ไม่ได้กินไม่ได้นอนตามเวลา
ใครเบ่งใครกลางใครเรื่องมาก
เดี๋ยวนี้เห็นไหมฮะเขาอัดอัดคลิปไว้ แล้วก็ส่งคลิปให้ดูกัน
คนคนเบ่งคนกลางคนเรื่องมาก ก็อยู่ในสังคมไม่ได้
เหมือนเคสที่เคยเกิดขึ้นเมื่อเร็วนี้เรื่องพ่อแม่ลูก
ตอนแรกก็ส่งคลิปตำหนิโรงพยาบาลและเจ้าหน้าที่เขา
พอเขาเอาคลิปมายันมั่งอ้าว

ส่วนเรื่องสถานการณ์ระบาดในต่างจังหวัด
วันนี้เห็นหัวข่าวนี้ในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

ขยายโรงพยาบาลสนาม
ตัวเลขติดเชื้อที่ประกาศเมื่อวานเนี่ย
ติดเชื้อสะสมนะตอนนี้ติดเชื้อสะสมแล้ว

คนที่เชียงใหม่
อันนี้เก้าร้อยสามสิบเอ็ดนี่ยังไม่รวมที่ที่

ได้ฟังจากคุณหมอจตุชัยมณีรัฐ
คุณหมอสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่

แล้วก็จะไปรวมกับเตียงของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่เขาเตรียมไว้อีกประมาณสามร้อยเตียง
มีเตียงของศูนย์ฝึกนักศึกษา วิชาทหารอีกร้อยยี่สิบเตียง
ทีนี้กลับมาดู ที่โรงพยาบาลมหาราชเชียงใหม่
ที่เรารู้จักกันมาตลอดว่าโรงพยาบาลสวนดอก
ซึ่งเป็นของคณะแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ซึ่งต้องรับบทหนักมากตอนนี้
คืออยู่ในสภาพเดียวกับโรงพยาบาลทั้งหลายนั่นแหละ
แต่ว่าสวนดอกเนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่
ศูนย์รวมของหลายจังหวัดในภาคเหนือ
คือคนไข้พอไปโรงพยาบาลประจำจังหวัดของตัวเองแล้วเนี่ย
ถ้าเขาไม่อุ่นใจ ถ้าเขาคิดว่ายังรักษาไม่เต็มไม่
ไม่เขาเขายังไม่สบายใจเขาจะพุ่งไปที่สวนดอก
สวนดอกก็มีสภาพใกล้เคียงกับสิริราชนั่นแหละ
คือต้องทำงานและนับมือกันหนักมาก
หมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์
เรียกได้ว่าเกือบจะไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ผมเห็นคลิปคลิปหนึ่งที่ที่ท่านบดีนายแพทย์
ท่านคณะบดีนายแพทย์บรรณกิจ
นำทีมงานทั้งหมอ ทั้งพยาบาลบุคลากรทำทางการแพทย์
ทำคลิปขึ้นมาปลุกใจตัวเองครับ
ให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลที่ทำงานด้วยกัน
เห็นแล้วฟังเรื่องราวแล้วเนี่ย

วันนี้ก็เลย ขอส่งบทกรรมชิ้นนี้ มาปิดท้ายให้กำลังใจ
หมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์
โดยเฉพาะที่โรงพยาบาล มหาราชเชียงใหม่หรือศูนย์ดอกครับ
เป็นภาพที่ หมอ นำบุคลากรทางการแพทย์ชูกำปั้น
ชูกำปั้นให้รู้ว่าสู้ครับ
มีทีมงานพร้อมรับกับความเสี่ยง
วันต่อวันต้องผจญคนล้นเตียง
ใจต่อใจมีเพียงความตั้งใจ
เราอยู่กับความเชื่อเพื่อคนอื่น
อย่าถามว่านอนและตื่นเพียงพอไหม
อย่าถามว่าที่ทำทำเพราะใคร
คำตอบนั้นซ่อนในในใจเรา
นี่คือเรื่องราวของโรงพยาบาลสวนดอก
หรือโรงพยาบาลมหาราชจังหวัดเชียงใหม่ ขอลาไปตรงนี้ครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ